เรามีความคืบหน้านะครับ
หลังจากที่นายเอ็มได้ถูกจับกลุ่มแล้วนะครับ
แล้วก็เมื่อคืนนี้เข้าไปอยู่ในห้องขังแล้วนะครับ
เมื่อคืนนายเอ็มอยู่ในห้องคุมขังกับผู้ต้องหาที่สนบึงกลุ่ม

มีนายเอ็มผมเห็นตารางที่เขียนไว้
หน้าห้องคุมขังเขียนว่าเอ็มชัยชนะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายเสพยาบ้า
แล้วก็มีผู้ต้องหาอีกสองคนในข้อหายาเสพติดแล้วก็หลบหนีเข้าเมืองนะครับ
ตลอดช่วงเช้ายังไม่มีญาติหรือบุคคลใดเข้ามาเยี่ยมนายเอ็ม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็นำอาหารมื้อเช้าไปให้นายเอ็มแล้ว
คือตอนนี้เนี่ยทางด้านของตำรวจสนบึงกลุ่มเนี่ยนะคะ
ก็รอล่ะที่จะสอบปากคำนายเอ็มเพราะว่า
ตั้งแต่เมื่อหัวค่ำเมื่อวานลากยาวจนถึงเช้าวันนี้

คือร้องไห้ตลอดพูดจาไม่รู้เรื่องก็เลยยังให้การไม่ได้นะคะ
เช้านี้เนี่ยทั้งสื่อมวลชนก็ดีตำรวจก็ดี

มันน่าจะเริ่มพูดจารู้เรื่องเริ่มพูดจาพูดคุยกันได้แล้ว

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จะเดินทางมาที่สนบึงกลุ่มเพื่อสอบปากนายเอ็ม
อย่างที่บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็พยายามที่จะพูดคุยแล้ว
แต่ว่านายเอ็มพูดไม่รู้เรื่องเลยจริง
ทีนี้มีการตรวจสอบประวัตินายเอ็มย้อนกลับไป
ก็ปรากฏว่าเคยมีคดีนะคะ
เคยต้องโทษในคดีรักทรัพย์เวลากลางคืน

ทีนี้หลายคนก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่า
แล้วอาการของหญิงสาวเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วก็จริง

เขาบอกว่าน้องกาน่ายังคงพักรักษาอาการที่โรงพยาบาลอยู่

ยังไม่อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมนะคะ

น้องเองก็ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อน้องพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟังเอง
ส่วนในความเคลื่อนไหวของโลกโซเชียลเองนะครับ
จากเรื่องราวของนายเอ็มที่ถูกเอามาโพสต์เอามาแชร์ไว้แล้ว
เรื่องราวของน้องกาน่าซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะปิดเฟซบุ๊กไปแล้วก็ตามนะครับ
แต่ว่ามีคนเขาก็ไปแคปข้อความที่น้องกาน่าเขาเคยโพสต์เหมือนกัน
ในครั้งที่โดนนายเอ็มทำร้ายร่างกายครั้งแรก
คือนายเอ็มทำร้ายร่างกายน้องกาน่าสองครั้งนะ

ครั้งแรกที่น้องกาน่าโดนทำร้ายร่างกาย
ก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้แต่ว่าเป็นการเหมือนโพสต์ขอโทษ
โพสต์ขอโทษนายเอ็มว่าตัวกาน่าเนี่ยก็ผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
เขาทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้
ประมาณนี้ยาวเลยแต่ว่าตอนนี้
เฟซบุ๊คของกาน่าปิดไปแล้วนะครับ